ถ้าจะถามว่าตอนนี้ฤดูอะไรก็คงจะตอบไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าสภาพอากาศนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
เพราะต้องบอกว่าน่าจะเป็นฤดูร้อนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสลัดผ้าท้าความหนาวกันทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
น้องเพิ่งตัดความสัมพันธ์กับคุณกันนพัฒน์ช่วงนั้นก็เศร้าอยู่แป๊บหนึ่ง

ก็เลยเสิร์ฟความแซ่บให้แฟนได้ฟินกันในชุดว่ายน้ำแบบวันพีชสีเขียวออกฟ้าน้ำทะเล
เว้าหลังลึกมาก
ส่วนอีกชุดที่ไปล่องเรือยอดกับแก๊งเพื่อนสาวก็ขอเลือกแบบเกาะอกสีดำค่ะ
เอามาอวดความเรียบหรูแล้วพอขึ้นบกเปลี่ยนอีกสักชุดหนึ่ง
เลือกเป็นสีครีมอ่อนปาดไหลมากระชากใจแฟนกันด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวแซ่บคนนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันเลยนะคะ
เป็นรุ่นเล็กแต่เป็นเล็กแบบพริกขี้หนูค่ะ
สำหรับน้องฝนสนันทชัดนะคะ
ขอโพสต์แบบหวานซ่อนเปรี้ยวบนเรือสักหน่อย
ส่วนเรื่องชุดก็ขอหยิบทูพีชสีอ่อน
แอบมีดอกไม้นิดมายั่วใจนิดหนึ่ง

ก็ต้องขออวดความแซ่บกันสักหน่อยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่สาวคนนี้กันเลยค่ะ
สาวเชอเบลลัลลาลินที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนหนุ่มแต่งงานไปเมื่อต้นปี
มาไม่ถึงสิ้นปีทั้งคู่ตัดสินใจเว้นระยะห่าง
ด้วยเหตุผลเรื่องของวันเวลาของทั้งคู่ค่ะ
แต่ว่าความแซ่บของเธอคุณผู้ชมค่ะ
ขยี้ตาแล้วมองเอาเองค่ะแซ่บจริง
ล่าสุดไปเที่ยวทะเลทั้งทีก็เลยขอปู่ผ้า
จัดท่าโพสต์ยั่วเซ็กซี่เซ็กซี่ซะหน่อยเออ
ที่เธอใส่เนี่ยออกแนวแบบสปอร์ตบาร์นะ

แต่ดูจากอินเนอร์บวกกับสวดทรงองค์เอวแล้วเนี่ย
แซ่บไม่แพ้ใครสิบเต็มสิบไม่หัก
เออเลิศทุกคนค่ะเอามาฝากให้คุณผู้ชมเป็นแบบ

สาวจะได้มีกำลังใจในการเลือกทานอาหาร
ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้อันนี้บอกตัวเอง
หลังจากนี้ไปควรต้องกินคลีนแล้วนะ